ทีนี้ใครได้ไปเกาะไหงจังหวัดกระบี่บ้างในช่วงวันหยุดปีใหม่ที่ผ่านมา

อาจจะได้เห็นฝูงนกเงือกกว่าสามสิบตัวที่มาอาศัยอยู่ตามธรรมชาติ
ซึ่งนกเงือกมาเยอะอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าธรรมชาติตรงนั้นเนี่ยอุดมสมบูรณ์มาก
คือถ้าเราไปเห็นแค่ตัวสองตัวเราก็ตื่นเต้นแล้วนะนะคะ
นี่มาเป็นฝูงเลยสามสิบตัวนะคะ
ทีนี้ทางผู้ประกอบการนักท่องเที่ยวเนี่ย
ทางหัวหน้าอุทยานหมู่เกาะลันตาเขาก็บอกว่า
ช่วยกันดูแลด้วยนะทั้งผู้ประกอบการเอ่ยนักท่องเที่ยวเอ่ย
ช่วยกันอนุรักษ์อย่าไปทำร้ายหรืออย่าไปทำอะไรมันนะคะ
เพราะว่านกเงือกเนี่ยสำคัญกับระบบนิเวศมาก
นักท่องเที่ยวที่ได้ไปเที่ยวที่เกาะไหงหมู่สี่ตำบล
เกาะลันตาใหญ่อำเภอกเกาะลันตาจังหวัดกระบี่เนี่ยนะคะ

ก็สามารถถ่ายคลิปวีดีโอฝูงนกเงือกกว่า สามสิบ ตัว

มันก็พากันมาเนี่ยค่ะเกาะต้นไม้กินผลไม้
อันนี้เป็นภาพที่นักท่องเที่ยวเขาถ่ายจากโคโค่คอสเทจรีสอร์ท ด้วยนะคะครับ
นกเงือกพวกนี้เป็นนกเงือกฝูงใหญ่ที่สุด
เท่าที่เคยพบในพื้นที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
และที่สำคัญคือนกเงือกฝูงนี้
ไม่ได้มีอาการตื่นกลัวนักท่องเที่ยวหรือตื่นคนเลย

กล้าบินมาโชว์ตัวในระยะใกล้ด้วย
โดยมันก็ไปหากินผลไม้จากต้นไม้รอบรีสอร์ท
แล้วก็จิกกินผลไม้ที่นักท่องเที่ยวมาวางไว้ให้ด้วยนะคะ

สร้างความตื่นเต้นให้กับนักท่องเที่ยวที่พบเห็นเป็นอย่างมาก

เอาผลไม้ไปวางมันก็บินลงมากินแบบนี้ค่ะ

เปี่ยมนักท่องเที่ยวที่ถ่ายคลิปภาพเอาไว้
เขาก็บอกว่าเขาไปเที่ยวมาช่วงปีใหม่นี้

โอ้โหมาอยู่บนต้นไม้นี้เต็มไปหมดเลยค่ะ
นี่นกเงือกหรือไก่แจ้ฮะ นกเงือกนกเงือกแล้ว
เขาก็เลยถ่ายภาพเอาไว้เป็นที่ระลึกเนี่ยนะคะ
เพราะนกเงือกคือเข้าไปใกล้มากไม่ตื่นคนเลย
ส่วนนายวิรสักศรีสัจจังหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตานะคะ

ก็บอกว่านกเงือกที่พบบนเกาะไหงเนี่ย
ชื่อเรียกจะเรียกอีกอย่างว่านกแก๊กหรือนกเงือกเล็กค่ะ
จะงอยปากมันจะยาวสวยงาม
ซึ่งการพบนกชนิดนี้มากในเกาะไหง
เป็นการชี้ให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ
ที่มีการอนุรักษ์กันมาต่อเนื่องนะคะ
เพราะฉะนั้นฝากไปถึงผู้ประกอบการหน่อย

นกเงือกทุกชนิดที่พบในประเทศไทยเนี่ย

ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า

องพันห้าร้อยสามสิบห้า เพราะฉะนั้นห้ามมีไว้ในครอบครองค่ะ
ถ้าไปจับมันมาเอามาเลี้ยงเองเนี่ย